ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสำคัญ แล้วต้องการที่คนที่มีประสบการณ์
ผมไม่ได้มีอะไรต่อต้านคุณปฏิพัฒน์นะเพราะผมเห็นท่านออก
ผมไม่รู้จักส่วนตัวแต่เห็นท่านสัมภาษณ์ก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มีอนาคตคนหนึ่ง
มันมีอีกหลายคนนะที่เหมาะที่จะเป็นประธานสภา
แม้กระทั่งพักเล็กเนี่ยหรือพักใหญ่อย่างเพื่อไทยเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะคุณสุชาติตันเจริญ
อาจจะมีคุณสุธินคลังแสงอาจจะมี
ไปพักเล็กลงไปอีกท่านวันนอเอง
คนอาจจะบอกอายุมากแต่ท่านก็มีประสบการณ์พอ
มีบารมีพอคุณชวนหลีกภัยยังเป็นประธานสภาได้อีกครั้งหนึ่งเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปกำหนดว่าต้องเป็นคนเหล่านี้
ขอเป็นประธานสภาคำว่าขอเนี่ยมันไม่ดีนะประชาชนเบื่อนะ
แล้วจะขอเป็นนายกแล้วคราวนี้ใครจะขอเป็นรัฐมนตรีคลังล่ะ
ใครจะขอเป็นใครจะคุมกระทรวงเศรษฐกิจใครโอ้มันไปอีกยาวเลย

กว่าจะถึงรัฐมนตรีช่วยคนสุดท้ายเนี่ยนะ ผมว่า มันจะทำให้เกิดบรรยากาศการเบื่อหน่ายการเมือง
แล้วก็เข้าทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับคนที่ไม่ต้องการ ซีกนี้เข้ามา
แล้วการกระบวนการสอดแทรกเราก็พอรู้กันอยู่ว่ามันจะมีกระบวนการสอดแทรก
ทั้งในระบบรัฐสภาและ นอกระบบรัฐสภาครับ
คุณสุนันก็เลยบอกว่าทำไมไม่คุยกันให้จบจบไป คุยกันข้างในนี่แหละ ให้คุยกันให้จบ
ผมว่า วันที่ สอง เนี่ยแปดพรรคเนี่ยนั่งคุยกันเลยใครเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นประธานสภา แล้วก็มา แถลงให้
ทำไมต้องรอถึงสองกรกฎาคมก่อนที่จะไปเปิดประชุมเลือกประธานสภาแค่สองวัน
เขาคงจะต้องนัดกันเมื่อเห็นเขานัดกันวันที่สองจะนัดกันพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน
แต่ที่ผ่านมาใช่ไหม ว่าทำไมมัน ทำไมอย่างเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่า ใช่ไหมใช่ ใช่
ความจริงแล้วไอ้สิบสี่บวกหนึ่งสิบสี่บวกหนึ่งที่เขาบอกไปเนี่ย
เขาบอกตั้งแต่วันแรกที่คุยกันกับก้าวไกลแต่ไม่เคยได้คำตอบ
เขาก็เลยถามมาตลอดถามถามมาถามจนถึงวันนี้
อันนี้ในมุมของเพื่อไทยเขานะเขาบอกก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยนะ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

แล้วมาลงคะแนนกันเลยว่า ใครเป็นประธานสภา ใช่เพราะว่าความสมบูรณ์ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือปฏิญาณตน และ ผมบอกเลยนะห้าร้อยคนเนี่ย ไม่ว่าจะมาอย่างไง เข้า ปฏิญาณ ตนแล้วก็เลือกกันเลย ครับ

จะบัญชีรายชื่อจะเขตเนี่ย ทุกคนมีอิทธิฤทธิ์หมด ทุกคนมีอิทธิฤทธิ์หมด
พอเป็นสสเต็มตัวแล้วเนี่ย คุณเห็นตอนนี้เห็นไหมแค่แค่ได้ใบรับรองแล้วไปยื่นที่สภาแล้วเนี่ย
ยังออกฤทธิ์กันขนาดนี้ แล้วเมื่อปฏิญาณตนเสร็จเป็นสสเต็มที่แล้วเนี่ย
ประธานสภาไม่มีบารมีเนี่ยนะ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ
อาจารย์โอลานคิดว่าเนี่ยสิ่งต่างที่มันเป็นปัญหามาพูดมาคุยกันณขณะนี้เนี่ย

ผมเห็นด้วยกับท่านสุรินทร์นะว่าจริงๆเรื่องนี้
ถ้าคุยกันได้ตั้งแต่ต้น นะครับก็คือเอกภาพของพรรคร่วม
ว่าที่พรรคร่วมเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยถ้าคุยกันได้นะ
พักอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลย
ผมเคยให้สัมภาษณ์กับหลายสื่อว่าถ้าคุยกันได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นก็ได้
แต่ปรากฏว่าเรื่องนั้นมันไม่ถูกพูดคุยเลย
แล้วอยู่มาวางหลักการว่าพักอันดับหนึ่งต้องได้ประธานสภา
แล้วหลักการเนี่ยมันถูกวางจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพักเพื่อไทยเนี่ย
การสัมภาษณ์ของแกนนำหลายๆคนไปพูดอย่างนั้นทำไม
พอพูดอย่างนั้นปั๊บเท่ากับว่าการเอาเชือกผูกคอตัวเอง
พอวันนี้บอกว่าจะขอมันเท่ากับผิดหลักการนะ
ตัวเองไปวางหลักการอันนี้คือเงื่อนไข
แต่ถ้าคุยกันตั้งแต่ต้นนะว่าเออนะฮะอันดับหนึ่งคุณเอานายกนะ
อันดับสองเราขอประธานสภาคุยกันให้จบนะให้เป็นเป็นมติแต่ไม่ยอมคุย
หรืออาจจะคุยแต่ไม่มีข้อตกลงนะพอมาสร้างหลักการนี่คือเป็นปัญหา
เพราะว่าการเมืองสมัยใหม่นะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เราอยู่กับการเมืองแบบเก่ามากก็คือเป็นการเมืองแบบศัยศาสตร์
เดาอะไรไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับอำนาจบางอย่างที่คนชี้นำ
แต่การเมืองสมัยใหม่เขาต้องการหลักการเป็นตัวชี้นำ
พอวางหลักการเป็นตัวชี้นำปั๊บเนี่ยอยู่จะมาบอกว่าขอนะ
ไม่ได้ในเมื่อ วางหลักการไว้เอง
ผมถึงบอกไงว่าหลักการเนี่ยมันควรจะพูด
อันนี้ก็ไม่ได้แบบเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนโกรธอีกหาว่าไปสอน
ไม่ได้สอนอะไรนะครับแต่ว่าจริงหลักการมันควรจะพูดว่า
เราควรจะหาคนที่เหมาะสมที่สุด เป็นประธานสภาใช่ครับ
จำได้ไหมฮะคุณอุทัยพิมพ์ใจชนเนี่ยมี พรรคก้าวหน้าเนี่ย
พรรคก้าวหน้าใช่ไหมมีสามคนยังเป็นประธานสภาได้เลย
แต่ดันเขาไปเลือก ยุคนั้น แต่ว่าโอเคมันคนละยุคกัน
แต่ณวันนี้เนี่ยคุณสุรนันต์อาจารย์โอลัน
คิดว่าประธานสภาควรเป็นของก้าวไกลหรือเพื่อไทยถ้าณ
ถ้าถามผมผมเชื่ออาจารย์คิดเหมือนผมก็คือหาคนที่เหมาะสมที่สุด อ่าฮะ

คือเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องไปคุยกัน ให้ได้ ไม่ ต้องไปคุยกันอ่าอย่างน้อย สอง ครับ

อันดับหนึ่งอันดับสองไม่ไปคุย กันก่อนวันนี้เราวัน นี้เนี่ย
วันนี้หลักก็คือเอาคนที่เหมาะสมที่สุดอยู่ในตำแหน่ง

ผมเชื่อว่าประชาชนคาดหวังว่าคณะรัฐมนตรี

วันนี้ทำไมเศรษฐกิจยังทรุดอยู่

ไม่มีความมั่นใจไม่มีความไว้วางใจและไม่มีความเชื่อมั่น
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะทำให้มีความ มั่นใจความไว้วางใจความเชื่อมั่น
พักการเมืองที่เป็นสายประชาธิปไตย
ซึ่งชัดเจนแล้วประชาชนไม่ต้องการฝ่ายฝ่ายเดิม ครับ
ต้องสร้างความมั่นใจด้วยการที่บอกว่า
วันนี้เราจะมาหาบริหารประเทศด้วย
หาคนที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละตำแหน่ง

ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งสว

ไม่ใช่คิดเป็นแบบว่าเด็กมาแย่งของกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามา
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐที